ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้าน
ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ขออภัยครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ในข้อกล่าวหาใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองบริวารและพวกพ้อง

โดยในการอภิปรายครั้งนี้นะครับผมมีข้อเท็จจริง
ที่จะพิสูจน์ได้เห็นสองเรื่องด้วยกัน
สไลด์ส่งไปตั้งแต่สิบโมงนะครับ
ประเด็นแรกครับท่านประธาน หน้าต่อไปเลยครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
กฎหมายตัวนี้ เป็นกฎหมายที่ดีนะครับ
แล้วก็ ควรจะนำมาใช้ตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
แต่มีปัญหาเรื่องความพร้อม
ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินำมาใช้ ในขณะที่ยังไม่มีความพร้อม

เอื้อประโยชน์ให้กับบัดดี้
บัดดี้ในที่นี้ ไม่ใช่ชื่อคนนะครับ
บัดดี้ในที่นี้หมายถึง เพื่อนคนสนิท พวกพ้อง

ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิได้เซ็นแต่งตั้งที่ปรึกษาจำนวนเจ็ดท่าน

คือเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นมหนึ่ง

เพื่อนคนนี้ครับเป็นเพื่อนที่มีความสนิท
ชิดเชื้อมีความสนิทแนบแน่นเป็นอย่างมาก

เรียนด้วยกันมาตั้งแต่มหนึ่งที่สำคัญครับเป็น
เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของบริษัทไอที

ไม่แปลกครับที่ท่านรัฐมนตรี
หากไม่มีความรู้ความสามารถอาจจะตั้งที่ปรึกษาที่มีความรู้ความสามารถในด้านนั้น

ตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วที่ปรึกษาท่านนี้ครับ

กรรมการนะครับหน้าต่อไปครับ

กรรมาธิการในการกำกับ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอีกด้วย

มีด้วยนะครับหน้าต่อไปครับ
ซึ่งกรรมการหนึ่งในนี้
ก็คือท่านรัฐมนตรีที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีที่ท่านได้แต่งตั้ง
กรรมการตรงนี้ครับมีอำนาจหน้าที่

อนุมัติแผนการใช้เงินงบประมาณ
จ่ายประจำรายจ่ายประจำปีของสำนักงานด้วยนะครับ

จะแสดงให้เห็นนะครับเอกสารชิ้นต่อไป
เอกสารชิ้นต่อไปคือ ที โอ อาร์ นะครับ
เมื่อ พี ดี พี เอ กฎหมายตัวนี้ไม่พร้อมก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์
ได้ตั้งงบประมาณมาไว้สองร้อยยี่สิบล้านนะครับ
สำหรับประชาสัมพันธ์ การอบรมสัมมนา สองร้อยยี่สิบ ล้านใน ที โอ อาร์
แต่มีการประมูลครับ มีการประมูล ได้ที่ สองร้อยสิบเก้า ล้าน
สไลด์ถัดไปครับ นี่ครับ
ผมตัดชื่อของผู้รับผิดชอบออกนะครับ
อยู่ด้านล่างข้อเก้าตัดออก สองร้อยยี่สิบ ล้าน
แต่ได้ประมูลที่ สองร้อยสิบเก้า ล้านนะครับตีเป็นเลขกลมๆนะครับ
คนคนนี้เป็นเพื่อนซีครับ มีความเกี่ยวยงอันนี้คือกรณีตัวอย่าง
เหมาะสมหรือไม่เป็นการเอื้อผลประโยชน์กับพวกพ้องหรือไม่
ที่อยู่ในวงวานทำธุรกิจเครือข่ายแบบเดียวกัน นั่นคือธุรกิจด้านไอที
ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ
เป็นการทุจริตเป็นการเอื้อ ล็อกสเปค ศูนย์ดิจิตอลชุมชน
เอื้อประโยชน์พวกพ้องครับ ต่อไปเลยนะครับสไลด์ตามไปเรื่อยๆนะครับ
มันเริ่มจากปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ซึ่งทางสดช.ได้ทำ
สัญญากับ แคท นะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่ เอ็น ที ยังไม่ได้ควบรวมกับ ที โอ ที นะครับ
ยังเป็น แคท อยู่ ทาง แคท เองก็ได้ จัดทำศูนย์ ดิจิตอลชุมชน
มีการเซ็นสัญญากันสองร้อยห้าสิบศูนย์สัญญาหนึ่งปี นะครับ
วงเงินประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน อันนี้คือสภาพที่เห็นนะครับ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อันนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองเซี่ยว
ตำบลวังหินอำเภอหนองสองห้อง มีสองโรงครับเอ่อมีมีสองจุดนะครับ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้ศูนย์ดิจิตอล สองแห่ง
ในส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย ก็ไม่ได้มีการใส่ชื่อ
ไม่ได้มีการบันทึกลงไป ท่านประธานครับ
ศูนย์ดิจิตอลแห่งนี้ เป็นช่องทาง ติดต่อค้าขาย
เป็นช่องทางการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนเยาวชน
ผมเสียใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดขอนแก่นประชากรหนึ่งล้านแปดแสนเศษ
แต่ได้ศูนย์ดิจิตอลที่เสร็จแล้วเพียงสองศูนย์นะครับสองร้อยห้าสิบศูนย์ทั่วประเทศครับ
ถ้าหารสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านจะตก ศูนย์ละล้านกว่าบาทล้านเศษ
ในปีหกสี่ครับ ในปีหกสี่ท่านตั้งงบมาอีกห้าร้อยล้าน
ห้าร้อย ล้านเพื่อที่จะตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนอีกห้าร้อยแห่ง
แต่ท่านประธานครับต่อไปเลยครับแต่ท่านประธานครับ
การ จัดเช่า อีกห้าร้อยแห่งเนี่ย
ได้ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกครับ
กลุ่มแรกท่านใช้ ต่อไปเลยนะครับ กลุ่มแรกครับ
ท่านใช้เกณฑ์ ที่แปลกประหลาดครับ แปลกประหลาดยังไงครับ
ระเบียบพัสดุเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นของใหม่
แต่ใน ที โอ อาร์ ไม่มีข้อระบุตรงนี้เลย
และปีงบประมาณ สามสิบ กันยาคือสิ้นสุด
แต่ท่านใช้เวลาในเขียนใน ที โอ อาร์ เพียง สิบห้า วัน
เพื่อให้ได้ศูนย์ดิจิตอลในกลุ่มแรก สองร้อยห้าสิบ ศูนย์เนี่ย
วันครับผู้รับเหมาที่ไหนเขาจะไปหาทันครับ

ผู้รับเหมาเก่าเท่านั้นที่มีศูนย์ตั้งอยู่ตรงนั้น
มีคอมพิวเตอร์มีโซฟามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ถึงจะเปิดรับตรงนี้ได้ผู้รับเหมาใหม่ไม่มีทางครับภายในสิบห้าวัน

ศูนย์สองร้อยห้าสิบศูนย์แรกกับสองร้อยห้าสิบศูนย์ ใน ที โอ อาร์ รอบสองเนี่ย

แต่วันนี้เรามีเพียงห้าร้อยศูนย์ครับท่านประธาน
ดูยังไงมันก็หายไปไหน
เงินสองร้อยห้าสิบล้านหายไปไหน

แต่รอบสองในกลุ่มแรกไม่มีการกำหนดไว้เลยแม้แต่บรรทัดเดียวครับว่าต้องเป็นของใหม่
ทั้งๆที่ระเบียบพัสดุบอกไว้ชัดเจน

แต่ท่านเลี่ยงครับ ท่านเลี่ยงไปใช้ระเบียบของปีหกสอง ท่านเลี่ยงไปใช้ระเบียบของปีหก
ซึ่งมันมองยังไงก็ผิดครับ
ที โอ อาร์ รอบรอบที่สองนะครับกรุ๊ปที่สอง ก็มีการ

แต่รอบที่สองครับเป็นการบิด มีการประมูลนะครับ
มีบริษัทเข้าร่วมประมูลทั้งหมดสี่บริษัทด้วยกัน
นี้สามในสี่บริษัท มีเอกสาร จากแบงค์นะครับเอกสารที่ใช้ยืนยัน มาจากแบงค์เดียวกัน
และสองในสี่บริษัทนี้ เลขต่อกันเลยครับ

อันนี้นะครับยืนยันว่าศูนย์ดิจิตอลชุมชนทั้ง

แล้วก็สองร้อยห้าสิบศูนย์หลังในกลุ่มที่หนึ่งคือสถานที่เดียวกัน

เสียผลประโยชน์ครับท่านประธาน
เงินสองร้อยห้าสิบล้านที่เราควรจะมีศูนย์ดิจิตอลเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบศูนย์
แต่วันนี้เรากลับมีเพียงสองมีเพียงห้าร้อยศูนย์

และเกณฑ์การพิจารณานะครับ
เกณฑ์การพิจารณาปกติแล้วเนี่ย
ระเบียบกรมบัญชีกลางจะใช้เกณฑ์ราคาเป็นหลัก
ก็คือใช้ประสิทธิภาพต่อราคามันแปลกครับมันแปลกจริง

อันนี้คือเอกสารแบงค์ค้ำประกันนะครับของสองบริษัทที่ยื่นประมูล
ยื่นประมูลในสเปคเดียวกันยังไม่พอครับ
อันนี้เลขต่อท้ายกันเลยครับ
มันชี้ชัดได้เลยว่าท่านเอื้อผู้รับเหมาเก่า
เอื้อผู้รับเหมาเก่าเพื่อให้ได้งานในสองร้อยห้าสิบศูนย์แรกปีหกสี่

ทั้งที่กรรมธิการ

และเรื่องอยู่ที่ปปชแล้วเรียบร้อยครับท่านประธาน

ท่านรัฐมนตรีได้เอื้อ

ไปดำรงตำแหน่ง

กรรมการที่ควบคุม
ข้อมูลส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง

โดยที่กรรมการท่านนี้มีอำนาจ

และท่านเท่านั้นยังไม่พอครับ
ท่านยังจัดซื้อจัดจ้างห้องดิจิตอล

เงินมันหายไปไหนสองร้อยห้าสิบล้าน
มันควรจะมีเจ็ดร้อยห้าสิบศูนย์

ในขณะที่ประเทศชาติ ตกต่ำ

ต้องการช่องทางในการติดต่อค้าขาย
เด็กต้องการช่องทางในการรับการเรียนรู้
แต่ท่านขโมยช่องทางเหล่านั้นไปครับ

ท่านรัฐมนตรีก่อนจะรับตำแหน่ง

จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย

ท่านประธานครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีทำไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ทำนะครับทำไม่ได้
ปีครับ มันเพียงพอแล้วกับการพิสูจน์
ไม่มีวัน ที่ประชาที่ประชาธิปไตยจะเบ่งบาน
ไม่มีวันที่พี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้
จากการบริหารของคณะรัฐมนตรีชุดนี้
จากการนำของผู้นำที่มาจากการ ปฏิวัติรัฐประหาร

ผมไม่สามารถไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรี
ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ให้ดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีให้บริหารราชการแผ่นดินได้ต่อไปครับ